ซึ่งข่าวการอศัลยกรรมด้วยวัย เก้าสิบแปด ปี แปด เดือนของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ก็ถือว่าสร้างความโศกเศร้านะคะแล้วก็ความไว้อะไรให้กับประชาชนคนไทย
ญาติแล้วก็เพื่อนสนิทหลายต่อหลายท่านเลยทีเดียวค่ะ
รวมไปถึงชาวจังหวัดสงขลาพลเอกเปรมท่านเป็นคนสงขลา
ชาวจังหวัดสงขลาเนี่ยเขาพร้อมใจการสวมชุดดำแล้วก็ยืนไว้อาลัย
แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียปูชนียบุคคลที่รักและเคารพไปนะคะ
รวมถึงบ่ายวันนี้ค่ะทางแพทย์ก็จะเตรียมเคลื่อนย้ายร่างของพลเอกเปรมนะคะ
จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าไปยังพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรด้วยค่ะ
สิบค่ะ ยืนร้อยยี่สิบปี ถึง ป่าแข็งแข็งแรงถึงถึง อวยพรให้คนอื่นอายุยืนก็ต้องป๋าต้องอายุยืนด้วย ใช่ไหม อวยพรคนอื่นไม่ได้ ตายเลย ใช่ เชื่อว่าหลาย
ท่านจำคลิปนี้ได้เป็นช่วงสงกรานนะคะปีใหม่ไทย
พลเอกเปรมตินสุรานนท์เนี่ยเปิดบ้านสี่เสาเทเวศ
ให้คณะรัฐมนตรีแล้วก็ผู้สื่อข่าวได้มาอวยพรแล้วก็ขอพรช่วงปีใหม่ไทยด้วย

ใช่ก็มีการหยอกล้อกันกับสื่อมวลชนบอกว่าโอ้ยอยู่กันไปอีกยาวเลยนะท่าน
เอาสัก๑๒๐ปีผู้สื่อข่าวก็แซว
ท่านก็บอกเออท่านจะอยู่ไปถึงร้อยปีนะคะ
ซึ่ง นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นคลิปที่หลายคนยังคงนึกถึง
แล้วก็ได้เห็นถึงรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของพลเอกเปรมนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกว่า๑๒๐ปีคงจะอยู่ไม่ถึงหรอกคงจะตายซะก่อน
แต่ทุกลมหายใจยังเป็นห่วงชาติบ้านเมืองอยู่ แต่ตายแล้วก็ห่วงไม่ได้
พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
ถึงแก่อศัลยกรรมในเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
หลังนายทหารคนสนิทนำตัวส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเวลาตีห้าของเช้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
สิริรวมอายุได้เก้าสิบแปดปีแปดเดือน
ซึ่งบรรยากาศที่หน้าอาคารสมเด็จย่า เก้าสิบ ปีโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ได้มีประชาชนที่รักและเคารพพลเอกเปรมเดินทางมาแสดงความไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่อง
โดยทางโรงพยาบาลไม่ได้มีการแถลงข่าวการอศัลยกรรมของพลเอกเปรมแต่อย่างใดค่ะ
ด้านพลเอกพิษณุพุทธวงศ์หัวหน้าสำนักงานมูลนิธิรัฐบุรุษและนายทหารคนสนิทก็บอกว่า
เย็นวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ย ยังมีโอกาสได้พูดคุยกับพลเอกเปรมอยู่เลย
แล้วก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรเพิ่งมาทราบข่าวการอศัลยกรรมช่วงเช้าเมื่อวานนี้
พร้อมกับทุกคนก็ยังรู้สึกตกใจเหมือนกัน
ด้านที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นะคะ
นายชัยชิดชอบสสบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทย
ซึ่งทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรชั่วคราวเนี่ย
ก็แจ้งให้สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทราบข่าวการอศัลยกรรมของพลเอกเปรม
แล้วก็ร่วมกันยืนไว้อะไรให้เป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ
ขณะที่พลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แสดงความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการถึงแก่อศัลยกรรมของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ โดยย้ำว่าท่านเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญ
ที่สร้างคุณอุปการณ์ให้กับประเทศชาติตลอดช่วงชีวิตของท่าน
สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและสถานทูตจีนประจำประเทศไทย
ก็มีการออกแถลงการขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างสูง ต่อการถึงแก่อสัญกรรมของพลเอกเปรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับบรรยากาศที่หน้าบ้านพิพิธภัณฑ์ พระธรรมรงค์ที่ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่ง
ถนนจนะตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา
ซึ่งอยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา ซึ่งก็เป็นบ้านพักเดิมของรองอมาตย์โท
ขุนวินิตทันธกรรมหรือบึ้งตินสุรานนท์บิดาของพลเอกเปรมค่ะ
ก็อาคารนี้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบเรือนไทย ถูกสร้างขึ้นเพื่อจำลองสถานที่เกิดของพลเอกเปรมนะคะ
มีประชาชนชาวสงขลากว่า สามร้อย คน พร้อมใจกันสวมชุดดำยืนไว้อาลัย
แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียปูชนียบุคคลที่พวกเขารักและเคารพค่ะ ส่วนการเคลื่อนย้ายร่างพลเอกเปรมไป
ยังพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบนจมะบอพิษดุสิตวนารามราชวรวิหาร
พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจ
เปิดเผยว่าในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับจะมีการเคลื่อนย้ายร่างพลเอกเปรมออกจากอาคารสมเด็จย่า เก้าสิบ
โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
อย่างพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร
โดยใช้กำลังตำรวจจากสนพญาไทยและกองบังคับการตำรวจจราจร
อำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายร่างให้เป็นไปอย่างเรียบร้อย
ตามเส้นทางปกติโดยที่จะไม่มีการปิดถนนและไม่มีเรื่องใดให้กังวลครับ
ขณะเดียวกันเรื่องเนื่องจากว่าพลเอกเบรมเป็นที่เคารพรัก
ว่าจะมีประชาชนมาร่วมไว้อะไรจำนวนมากจึงขอให้ทางโรงพยาบาลจัดพื้นที่รองรับประชาชน
สื่อมวลชนที่จะไปร่วมบันทึกภาพการทำข่าวเพื่อความเรียบร้อยและเหมาะสม
ส่วนการดูแลความปลอดภัยบุคคลสำคัญที่จะมาร่วมในงานนี้ก็เป็นไปตามแผนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ
สำหรับพลเอกเปรมตินสุรานนท์เคยดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สอง
ผู้บัญชาการทหารบก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จากนั้นเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สิบหกของไทย
และดำรงตำแหน่งสามวาระด้วยกัน
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้า
หลังจากที่พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว
ได้รับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
เป็นองค์คมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อย
จากนั้นได้รับโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรีในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้า
จากนั้นก็ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
ซึ่งพลเอกเปรมมักจะมีคำพูดติดปากว่า
เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
สำหรับผลงานสำคัญของพลเอกเปรม
คือการผลักดันนโยบาย หกสิบหกทับยี่สิบสาม การเมืองนำการทหาร
เพื่อยุติการทำสงครามสู้รบ ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับฝ่ายรัฐบาลในปี สองพันห้า
ที่ทำให้กลุ่มนักศึกษาที่หนีเข้าป่าหลังเหตุการณ์ หก ตุลา
ได้มีโอกาสหวนมาเดินบนเส้นทางแห่งสันติภาพได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับชีวิตส่วนตัวของพลเอกเปรมเนี่ยนะคะท่านชื่นชอบการแข่งขันกีฬาการดูกีฬาเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบดูกีฬามวยแล้วก็ฟุตบอลค่ะ
ท่านมักจะเปิดโอกาสให้นักกีฬาเข้าพบเพื่อคารวะแล้วก็ให้กำลังใจ
ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันในแมตช์สำคัญสำคัญต่างประเทศอยู่เสมอนะคะ
และที่สำคัญเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้เห็นภาพได้ยินเสียงกันมาบ้างแล้ว
พลเอกเปรมท่านชื่นชอบการร้องเพลงและเล่นเปียโนมากนะคะ

ใครที่ยังไม่เคยได้ยินบางคนต้องยอมรับจริงว่าเกิดไม่ทัน
วันนี้ไทยรัฐทีวีช่วงข่าวเช้าไทยรัฐเราเอาบทเพลงมาฝากกันด้วยค่ะ